หนุ่มไทยใหญ่ถูกคนร้ายใช้มีดแทงคอกลางถนนนะครับ
แล้วก็เขาก็พยายามที่จะกระเสือกกระสนเอาชีวิตแหละ
สุดท้ายตายในกระท่อมกลางสวนผัก

ตำรวจก็เร่งล่าตัวผู้ก่อเหตุ
คาดว่าผู้ก่อเหตุนั้นก็เป็นคนงาน
ที่นั่งดื่มสุราด้วยกันกับผู้ตายนี่แหละครับแล้วก็ก่อเหตุแทงกันตาย

ตำรวจสพแม่บริมจังหวัดเชียงใหม่
ก็สพเดียวกันกับกรณีของไอ้เหมาเมื่อกี้
ที่คุณรายงานเรื่องยาเสพติดไปนะฮะ
ก็ต้องมาเคลียร์คดีนี้อีกคดีฆ่ากันตายนะครับ
คือตำรวจสพแม่ริมได้รับแจ้งว่าพบศพชายไม่ทราบชื่อนะครับ
ถูกฆ่าเสียชีวิตอยู่ภายในกระท่อมกลางสวนผัก
หมู่บ้านเมืองผ่าหมู่เจ็ดตำบลริมใต้อำเภอแม่บริมจังหวัดเชียงใหม่
เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังชุดสอบสวนสืบสวนเข้าพื้นที่
ก็พบคราบเลือดเปื้อนเต็มที่นอนแล้วก็มุ้งบนที่นอนเนี่ยพบศพชายอายุประมาณสามสิบปีทราบชื่อภายหลังก็คือนายหลาวไม่ทราบนามสกุลเป็นชาวไทยใหญ่สภาพศพถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมที่ลำคอหนึ่งแผลแล้วก็หน้าผากอีกสองแผล
ว่าเสียชีวิตมาแล้ว สิบสอง ชั่วโมงตอนที่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับ
ข้างกระท่อมนั้นพบขวดเหล้าขาวอยู่ห้าขวด
บนถนนห่างจากกระท่อมประมาณร้อยเมตร
พบร่องรอยคราบเลือดกลางถนนแล้วก็ยังมีค้อน
แล้วก็มีมีดเปื้อนเลือดในสภาพหักปลายตกอยู่นะฮะ
บริเวณเดียวกันยังพบรองเท้าแตะสีดำสองคู่ตกอยู่ด้วยนะครับ
นี่คือพยานวัตถุทั้งหมดที่ตำรวจนั้นเก็บไว้นะฮะ
สอบสวนคนดูแลสวนแห่งนี้ให้การนะครับว่า
นายหลาวเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นผู้ตายเนี่ยนะครับ
ก็เป็นแรงงานชาวไทยใหญ่ มีที่อยู่ไม่เป็นหลักแหล่ง
นานจะมาทำงานตามสวนผักแล้วก็สวนดอกไม้บริเวณนี้
แต่ก่อนเกิดเหตุไม่เจอนายหลาวหลายวันหลายเดือนแล้วนะฮะ
มาเจอในสภาพที่เป็นศพในช่วงเช้านี่แหละครับ
ที่ผ่านมานายเหลาเป็นคนติดสุราดื่มสุราเป็นประจำ
แต่ว่าก็ไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งกับใครนะครับ

บอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณสักสามทุ่ม
ได้ยินเสียงของนายหลาวคุยกับชายอีกคน
แต่ฟังไม่ออกหรอกว่าคุยเรื่องอะไร

เพราะฟังแล้วมันไม่เหมือนการทะเลาะเบาะแว้งกัน
แต่สุดท้ายก็มาพบว่านายเหลาเสียชีวิตในช่วงเช้าเนี่ยนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกมาโนธสุดสวาสภูมิกับการสพแม่บริม
ก็เปิดเผยบอกว่าจากหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุ
เบื้องต้นคาดว่าผู้ตายน่าจะนั่งดื่มสุรากับใครอีกสักคนหนึ่ง
ก่อนที่จะทะเลาะมีปากเสียงถึงขั้นลงมือทำร้ายกัน
โดยคาดว่ามีเรื่องกันที่กระท่อม
แล้วก็มีการวิ่งไล่ทำร้ายกันไปตามถนน

และจากบาดแผลคาดว่าผู้ก่อเหตุใช้มีดเป็นอาวุธนะครับ
ส่วนค้อนที่ตกอยู่อาจจะเป็นค้อนของผู้ตายที่ใช้ในการต่อสู้
หลังถูกแทงแล้วนะครับนายเหลาก็เรียกว่ากระเสือกกระสนจะเอาชีวิต

ก็กระเสือกกระสนเข้าไปหลบในกระท่อมที่พัก
แล้วก็เสียเลือดมากเสียชีวิตในกระท่อมนะฮะ
ส่วนผู้ก่อเหตุนะครับขณะนี้อยู่ระหว่างที่ตำรวจสอบสวนหาตัวอยู่

เพราะบริเวณนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นคนงานทำสวนที่พอจะรู้จักกันนะครับ
หลังตรวจที่เกิดเหตุแล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำศพของนายหลาว
ส่งตรวจพิสูจน์ที่แผนกนิติเวศโรงพยาบาลนครพิง
ขณะที่ชุดสืบสวนภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ก็ลงพื้นที่หาตัวคนร้ายต่อไปนะครับ